ไปเที่ยวเกาะกูดไปกันแบบส่วนตัวส่วนตัวแบบครอบครัว
แบบว่าไม่มีใครวุ่นวายปลอดภัยสบายใจนะคะ
ไปกับพ่อน็อตด้วยนะคะแล้วก็กระเตงลูกไปอีกสองนี่แหละค่ะ
บอกเลยว่าความสุขล้นจริง
รวมไปถึงสายแฟร์ต้องส่องค่ะแม่นานทีจะออกจากบ้านเนี่ย
แต่งตัวยังไงกันคุณผู้ชมค่ะนี่มาส่องกันที่แฟชั่นก่อนเลยเป็นไง
คอลเลคชันใหม่ล่าสุดของกุชชี่เขานี่สีสันจัดจ้านจริงๆคุณผู้ชมค่ะคุณชมพู่เนี่ยแต่งตัวเป็นปกติอยู่แล้วล่ะส่วนนี่พ่อน็อต
แล้วขึ้นชื่อว่าเป็นตัวแม่สายแฟร์เบาได้เบาไม่

ไปถ่ายเดี่ยวบ้างมาพร้อมกับบิกินี่ตัวจิ๋วจากคอลเลคชั่นเดียวกันนี่แหละค่ะ
คือจะเอาสีไหนละมีหมดเลยโชว์หุ่นแซ่บนะคะ
เรียกได้ว่าทริปนี้ไม่เบาไม่แผ่วเอาอยู่ทุกวันค่ะ
โอ้สุดยอดเลยอะบิกินี่ตัวจิ๋วมากเลยอะน่ารักมากเลย

ลูกก็อยู่นี่ไงจ๊ะมาเลยจ้ะข้างหลังเห็นไหม
นั่นน่ะสร้างความคื้นเคงให้พี่เขาสไลเดอร์
ได้เวลาสไลเดอร์กันบ้างดีกว่าบอกเลยว่าพี่เอ็นจอยสุด
อันนี้เราเปรียบเทียบให้ดูมาชั่วโมงวิทยาศาสตร์กันนิดนึง
ว่ากันด้วยเรื่องแรงโน้มถ่วงนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวจะให้ดูกันว่าเออนัดลงมาคล่องลงมาง่ายเนี่ย
อันนี้คนนี้คือพายุแน่นอน

คุณแม่เขารอรับด้านล่างนะคะไม่ต้องห่วงเรื่องความปลอดภัยนะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ส่วนสายฟ้าตัวจิ๋วลงมาหน่อยคุณผู้ชมค่ะ

แต่บอกเลยว่าเจ้าพายุสบายมาก

ก็เป็นกิจกรรมที่แบบว่าเด็กชอบมาก
เกี่ยวกับว่าสไลเดอร์แบบนี้คุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันหน่อยเนาะ

เอ็นเตอร์เทนกันต่อคุณผู้ชม

อย่างที่ทราบนะคะบ้านนี้เขามีดนตรีในหัวใจ

ดันเกิดจำเนื้อร้องผิดนะคะพี่พายุเขาก็สอนด้วยนะ
จะเป็นยังไงซ้อนอะไรเนี่ยไปฟังเลยค่ะ
Who wants to play rain rain อ้าวไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่แม่ Rain, rain, go away. Come my day, go rain, rain. เออ
รักมาก ลูกพายุมาอยู่กับแม่มา โอ้ยอยากดีกว่า
แจ๊กกะลีนตัวจริงเพราะว่าลูกยุเนี่ยร้องไม่ตรงคีย์เหมือนแม่เลย
มาอยู่กับแม่เถอะ ไม่จากในคลิป
เราจะได้เห็นเสียงเล็กออกมาว่ายุยุมั่ว
เออจากพี่สายฟ้า น่ารักดีนะคะคุณผู้ชมแล้วก็จากการเดินทางครั้งนี้นะคะ
ทำให้เกิดเป็นภาพมีมภาพต่างมากมายคุณผู้ชมค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการตอนตั้งแต่เดินทางไปเดินทางกลับหรือว่าน้องนอนนะคะ
หรือว่าถอดเสื้อเล่นน้ำมีหลายอย่างเลยคุณผู้ชมค่ะ
หน้าตลกก็มีอันนี้อาเสียพายุนะครับ
โชว์พุงกันสักหน่อยอันนี้คือตอนไปแบบนี้
นะคะ ไม่ใช่คือคงแดดมันคงร้อนอะ
ตอนไปอีกอารมณ์หนึ่ง ตอนกลับแบบนี้ ตอนกลับเป็นไง
ตอนเล่นน้ำสนุกสนานตอนนอนนอนเต็มที่เลยลูก
ตอนกินน่ะลูกตอนกินอยู่ไหนกับสไลเดอร์น่ะ

ข้าวไข่เจียวชอบมาก
ดูบันเทิงไทยรัฐเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมแฮปปี้จะตาย

หลานแบบน่ารักเต็มไปหมดเลย